ทุกผู้ชมครับเราเห็นคลิปนี้ก็เลยไปถามหญิงสาวที่อยู่ในคลิปหน่อย
ว่าเจ็บไหม อ่าไปไปพรมน้ำมนต์รับน้ำมนต์จากพระ วัดที่เชียงใหม่นะฮะเอา ค่ะ อ่า

นี่ฮะ คลิปสั้น แต่เสียงดังโป๊กดีเหลือเกิน
ดิฉันดูแล้วฉันรู้สึกเจ็บแทนเลยอะ
หลวงพ่อท่านใช้ตอกที่ใช้พรมน้ำมนต์เนี่ย ฟาดเข้าไปเลยเนี่ย
เรียกว่ารับน้ำมนต์อย่างจัง

เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่วัดพระบาทปางแฟนจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ
พระในคลิปท่านคือเจ้าวาดวัดนะฮะท่านพระครูประหลัดกฤษนะฮะ
เราได้เจอกับน้องสาวของท่านเจ้าวาดแต่บังเอิญท่านติดกิจนิมนต์ไปต่างพื้นที่นะครับ
ก็เลยไม่ได้สอบถามท่านแต่น้องสาวเจ้าอาวาสบอกว่าคลิปที่ปรากฏเนี่ยเป็นคลิปของโยมอุปถาก
ก็คือผู้ที่คอยอุปถัมภ์ดูแลวัดนะฮะ มากันเป็นคณะมาจากกรุงเทพ มางานบวงสรวงองค์ท้าวเวสสุวรรณเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
จากนั้นเจ้าวาดวัดท่านพระครูเนี่ยท่านก็ประพรมน้ำมนต์ให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่เดินทางมา
ในคลิปอาจจะฟังเหมือนแรงแต่ความจริงแล้วมันไม่เจ็บ
น้องสาวท่านเจ้าอาวาสยืนยัน ตอกที่ใช้พรมน้ำมนต์ที่ฟาดเข้าไปเนี่ย
มันทำมาจากย่าคาตากแห้งน้ำหนักมันเบานะคือเสียงมันอาจจะดูเหมือนดัง
แต่มันไม่เจ็บหรอกแล้วทางหญิงสาวเจ้าของคลิปเองเนี่ย
เขาเป็นคนบอกขอแรงแรงหน่อยหลวงพ่ออันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ จิตศรัทธาของญาติโยมแต่ละคน
ค่ะ ท่านผู้ชมฮะหญิงสาวในคลิปนะครับนี่คืออาจารย์ครีมนาคาล้านบารมีนะฮะ
เราก็เลยสอบถามไปนะอาจารย์ครีมหรือว่าคุณครีม
คุณครีมบอกว่า ไม่มี อะไรน่าห่วงเลยใน คลิปเนี่ย เล่นกับ รู้สึกประมาณนี้ค่ะอื
เธอเป็นคนขอพระอาจารย์เองบอกขอเคาะแรงหน่อย เป็นแบ
เพราะ เป็นความ เชื่อส่วนตัว ว่า ยิ่งเคาะ แรงเนี่ยสนิทกัน ในระดับ นี้ก็คือท่านก็หยอกล้อ กันแบบเฮฮา
ยิ่งเกิดความสำเร็จเร็วขึ้น ที่พระอาจารย์ท่านทำให้
ก็เป็นการเอ็นดูลูกศิษย์เท่านั้นเองนะเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณครีมหน่อยนะฮะ
ก็จริงๆอะคือก็แบบ เออท่านอะเคาะหัวไปแล้วรอบนึง
แต่ว่าก็เคาะเบาๆปกตินะคะแล้วทีนี้ก็คือเพื่อนอะ
ก็เลยแบบเอ้ยเคาะใหม่เคาะแบบแรงๆก็เลยเอาแบบว่าโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายกันเล่นๆค่ะ
เวลาทุกครั้งไปก็จะแบบเอาพระอาจารย์เคาะหัวให้หน่อยค่ะอะไร

คุณครีมก็เลยอยากฝากบอกให้เข้าใจคือ ผู้ที่ร่วมคณะไปด้วยกันก็เอามาลงด้วยความเลื่อมใสศรัทธาอะไรปกติอย่างนั้นเอง
หลวงพ่อท่านไม่ได้ทำรุนแรงอะไรกับลูกศิษย์เลยแล้วเธอขอเองคนอื่นก็พรมน้ำมนต์ปกตินั่นแหละ

อืม